เหมือนเป็นแรงกำลังใจให้เราอะเนาะ

แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำงานแบบว่า

มารับรางวัลละละ อ๋อ
คือถ้ามีใครแจกเราก็ยินดีที่จะไป
อะค่ะ เต็มตู้ยังครับ รางวัล
เต็มค่ะ รับได้เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีในการ

รับละครเรื่องต่อไปแล้วจะยังไงดี ก็กดดันนะ
เพราะว่ายิ่งมีรางวัลจริงแล้วอ้ำเป็นคนไม่ได้เครียดเรื่องรางวัลเลยนะจริงนะ
คือพูดได้เลยว่าไม่เครียดเรื่องนี้เลยไม่ได้อยากจะได้อยากจะมีเหมือนคนอื่นเขานะ
แต่แค่พอมันได้มาแล้วจะทำยังไงให้มันแบบว่า คนไม่ผิดหวังแค่นั้นเองค่ะ

ช่องหรือเปล่าบอกไม่เกี่ยวค่ะ แต่เพื่อนๆอะไรก็งงใช่ไหมคะถึงต้องโทร เพื่อนอะไม่งงเพื่อนบอกอ้าวเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือจริงๆแอฟเป็นคนไม่
ไปยืนรอก็ไม่รอเพื่อนเขาบอกนัดต้องตรงเวลากี่โมงต้อง
มาต้องตรงเวลาคือเพื่อนจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เพื่อนของเพื่อนโทรมาถามเพื่อน เพื่อนบอกอ้าวเขาก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็โยงเป็นดราม่าไปเลยค่ะ ไม่

ราม่าข้ามค่ายข้ามช่องไม่มีค่ะ สร้อยนาคีครับสรุปว่าเป็นพี่อ้ำเล่นแน่นอน ยังเลยค่ะ ก็ยังดูบท

แต่ก็ต้องดูบทไปด้วยนะคะ
บทมาดูอ่านแค่ตอนเดียวค่ะ ก็มีดูดูอยู่ หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ อยากเล่นทุกเรื่องค่ะ
ก็มีแต่มันก็ต้องดูด้วยวัยด้วย อะไรหลายอย่างนะคะ
สิ่งแวดล้อมหลายอย่างก็ต้องดูด้วย

อยากเล่นสไตล์ไหนเป็นพิเศษไหมครับพี่อั้มครับ ก็ตอบยากเหมือนกันนะพี่เนาะ เอออยาก
อะไรที่มันแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเล่นนะคะ

ถ้าเกิดมีอะไรแปลกใหม่ก็อยากเล่นไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นยังไงก็ตาม

ที่กำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่ดีช่วยกันลุ้นเพราะคนคนลุ้นเยอะมาก คืออ้ำ
มีอยู่ในใจของอ้ำแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ
แต่เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้
สร้อยนาคีของพี่ตุ๊กตานี่ก็น่า อยากเล่นของพี่ตุ๊กตาอยู่แล้วค่ะ
คือก็รอดูก่อนเนาะ โอเค ขอบคุณครับพี่อ้ำครับพี่เติมมือถือพี่เติม

เดี๋ยวเราอินเสิร์ตกันก็ได้ ใช่